เกิดอะไรขึ้น อยากให้เจ้าคณะจังหวัดเนี่ยมาตรวจสอบครับ
แล้วก็อยากร้องไปถึงสำนักพุทธเลยให้ตรวจสอบกันหน่อย
ทำไมอะพระรูปนี้เป็นถึงเจ้าอาวาสแล้วใส่สบงทรงสายเขียวเหรอ
ยังไง สายเขียวคืออะไรคุณผู้ชมเนี่ยคือเสพกัญชา บ้องกัญชานะเห็นไหม
แล้วเท่านั้นไม่พอมีรูปตอนดื่มเบียร์ด้วย
บอกว่าภาพเนี่ยพวกนี้ถ่ายเมื่อสักสิบกว่าวันที่ผ่านมา
ไม่รู้เหมือนกันเท็จจริงแค่ไหนเนี่ยเจ้าคณะจังหวัดตรวจสอบหน่อย
พระเนี่ยเป็นระดับเจ้าอาวาสนะเป็นพระระดับพระครูสัญญาบัตร
อยู่ในอำเภอนพิตำที่นครศรีธรรมราช เสพกัญชา แล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมเนี่ยเนี่ยมีอะไรบ้างอะกระป๋องเบียร์มีถุง
เนี่ยวางอยู่ข้างหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วคนที่เขาร้องมา
เขาบอกว่าไม่ได้ทำครั้งเดียวทำหลายครั้งกินประจำเสพประจำ
แต่ว่าไม่มีรูปเป็นหลักฐานจนมารอบนี้นั่นแหละ
อยากให้เจ้าหน้าที่ที่นพิตำสำนักพุทธตรวจสอบหน่อย
อยากให้กวาดล้างถ้าเกิดเป็นพระนอกรีด
ไม่อยากให้ทำให้ศาสนามัวหมองแบบนี้
เมื่อเช้าค่ะ ทีมข่าวก็เลยไปที่วัดวัดคงคาวดี
อยู่ที่นพิตำนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งก็สังเกตเห็นว่าบรรยากาศในวัดมันก็ดูเงียบนะ
มีพระลูกวัดเนี่ยอยู่รูปเดียวบนกุฏิแล้วทีนี้จากการไปสอบถาม
ที่รักษาราชการแทนนายอำเภอนพิตำเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ได้ตรวจสอบตามภาพที่เขาแชร์กันที่เขาส่งต่อกันเนี่ย
ปรากฏว่าพระเจ้าอาวาสเนี่ย
พระประหยัดกันตะธรรโมหายออกไปจากวัด
แล้วก็หายไปพร้อมกับพระเลขาก็คือพระอนันต์
พระประหยัดท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนอกจากเป็นเจ้าอาวาสแล้ว
ยังเป็นเจ้าคณะตำบลกระหรอ
ตอนแรกดิฉันยังบอกว่าให้เจ้าคณะช่วยตรวจสอบหน่อย
นี่เป็นเจ้าคณะตำบลซะเองเจ้าคณะจังหวัดละกัน

ทีนี้ก็มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ถ้าผิดก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะคะ